พบกับคุณมิ้นท์อรัชพรและคุณคิง

ว่าเขาจะอ่านข่าวบันเทิงเหมือนเราได้หรือเปล่า

มันจะเกะกะหรือว่าเราจะหงายเงิบ
ไปชมเลยค่ะกับช่วง เกะกะกองไทย พบเหตุคนเหงาๆนั่งเศร้าๆ
อยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตอาการแปลกๆ

และนี่คือทั้งหมดของ Express News ค่ะ ฮัลโหลจักรีน แต่แดนแต่แดนแต่แดนแต่ สวัสดีค่ะ ฉันก็อยากจะ เป็น ผู้ประกาศข่าวสาวพราวเสน่ห์บ้าง สิคะเหงาเหรอ เหงา
เพราะว่าคู่ขวัญขึ้นชื่อลือชามากคู่นี้

ทางบวกหรือทางลบครับ แล้วแต่
ฉันอยากไปยืนข้างล่างมากเลยจะได้เห็นหน้าของคุณสองคนนะคะ

เพราะว่าคุณคิงกับคุณมิ้นเนี่ยเขาได้ข่าวว่าเป็นแบบคู่เว็บเสาร์อาทิตย์นี่มัน
ปัวปังกระมังหม้อหายมากจริงไหมคะ
ก็ต้องให้เรตติ้งเป็นตัวบอกค่ะไม่กล้าพูดเลย
อย่างที่บอกไปค่ะอยากจะเป็นแบบผู้ประกาศข่าวบ้าง
มีข่าวให้เราอ่านบ้างไหมเผื่อเราจะได้ซ้อมอ่านอะไรเงี้ย มีนลุกขึ้น ไม่มีคิดเลือกเลย

แทนเธอ แป๊บนึงนะลุกไงก่อนไม่ไม่ติดคาฉันอยู่เนี่ย

ได้เลยค่ะเพราะว่าจริงทำงานอยู่ไทยรัฐทีวี

คุณคิงคะวันนี้เรามีข่าวอะไรมาอัปเดตบ้างคะเนี่ย
โอเควันนี้ก็หลากหลายประเด็นนะครับ

เรื่องของหมาแมวที่ถูกทิ้งเอาไว้ในบ้าน
อุ้ยน่าสงสารนะคะหมาแมวอุ้ยน่าสงสารนะ
ข่าวนี้สะพรึงมากเลยคุณผู้ชมใช้สะพรึงได้ไหม
ไม่รู้ตำรวจเร่งตามล่าหนุ่มอุดรธานี
นะเออเพราะว่าไปก่อเหตุโอ้ยยากเหมือนกันเนาะโอ้ยยากเหมือนกันเนาะ อืม ยากเหมือน กัน เอาเป็นว่ามินเธอมาเถอะเออฉันว่าฉันไม่ ไหวหรอก แพ้ภัยตัวเอง ทำไมอะ เออและ อืม นั่นแหละอ้าว ไม่ไม่อ่านให้จบเหรอนี่เพิ่งโปรยเองนะ ดูแบบอืม

แน่นอนคุณคิงกับคุณมิ้น
เรามีบทแบบข่าวบันเทิง
ได้ข่าวว่าคุณมิ้นเคยอ่านข่าวบันเทิงมาก่อนใช่ไหมคะ
แต่ว่าต้องอ่านแบบสไตล์บันเทิงไทยรัฐนะคะ

คือปกติเวลาเราอ่านข่าวใช่ไหมคะ

อย่างเช่นข่าวคุณคิงใช่ไหมคะเสน่ห์ลูกทุ่ง

นางง ก็ต้องแบบสีสันขึ้นมาหน่อย

อยากเห็นสีสันของทั้งสองท่านค่ะ

เดี๋ยวนะขอจำโปรยก่อน
ระหว่างนี้ก็เอาเพลงอะไรดีอายุสิบห้าหรือเปล่า

คุณมิ้นก่อน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ
คราวนี้ไปดูกันหน่อยนะสำหรับสี่สาวที่ต้องบอกว่า
ไม่ธรรมดาแน่นะวิ
สี่สาวสุดแซ่บดิวกุ๊บกิ๊บแซมมี่แล้วกวางรวมตัวกันเมื่อวานนี้เขาบอกว่า
จัดพิธีบวงสวงยิ่งใหญ่กิจการใหม่
มาแบบเรียบมาแบบง่ายซิมเปิ้ลซิมเปิ้ล
แต่ถามคำเดียวสี่คนนี้มาซิมเปิ้ลได้ไหมคะ

เออโอ้โหความแบบเครื่องหน้าเครื่องผมชุดเชิดอะไรเลิศมาก

เดี๋ยว กูตกงานแล้วกู ห้ามไม่ได้เหรอ
เราเนี่ยโทรเรียกก่อนเนี่ยคุณคิงวันงานเทศกาลผ่านมา
โอ้โหงานนี้บอกเลยคุณผู้ชมว่า

เสน่ห์ของลูกทุ่งไม่มีวันตายนะ
เวลาทำอะไรเสน่ห์ของลูกทุ่งเมืองไทยไม่ได้
เพราะว่าปรับตัวได้ตามยุคตามสมัยล่าสุดฮะพี่แจ็คธนพลครับ

โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่ากลับมารอบนี้วงคอมโบแบบดั้งเดิม
และจัดเต็มลานรำวงบรรดาคอเต้นคอเพลง

เต้นท่าไหน เต้นท่าไหน มาเลยค่ะ
วันงานเทศกาลผ่านมา
โอ้แค่ปีกว่า